ไปดูหนุ่มอีกคนหนึ่งนะครับ

เขาเรียนรู้จากการดูคลิปยูทูปนะครับ
เป็นชาวจังหวัดพระยาวครับคุณผู้ชมครับ
ชาวจังหวัดพยาวคนนี้นะครับเขาบอกว่าเรียนวิธีการปลูกเห็ดครับ
เพราะเห็ดนะครับหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับ
เขาบอกว่ากว่าจะมีวันนี้ได้อยู่ที่คลิปนะครับ
บอกว่าตอนนี้นะครับสร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นเลยทีเดียว
ภาพเห็ดนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
เป็นของฟาร์มเห็ดที่อยู่ในพื้นที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เป็นของนายนพดลวงปัญญา
ซึ่งเพราะเห็ดขายหลากหลายชนิดล่ะครับหลากหลายชนิดเลยทีเดียว
เห็ดหูหนูเห็ดนางรมฮังการีนะครับ

โดยเขาเล่าว่าผันตัวเองมาจาก การทำอาชีพรับจ้างมาก่อนนะครับ
แล้วก็หันมาเรียนรู้การเพาะเห็ดโดยศึกษาจากคลิปในยูทูป
และลงมือทดลองเพาะเห็ดจนสำเร็จก่อนจะเปิดเป็นฟาร์ม
ซึ่งเริ่มแรกจะเพาะเห็ดเพียงสองชนิดนะครับ

และเห็ดนางฟ้าภูฐานเป็นการขายดอกนะครับ

เนื่องจากว่าเห็ดทั้งสองนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก
แต่ในช่วงฤดูร้อนครับคุณผู้ชมครับ
ผลผลิตออกมาไม่ค่อยดีมากนัก
เขาเลยบอกว่าต้องหารายได้เพิ่ม
ก็เลยไปคิดเปลี่ยนการปลูกเห็ดตามฤดูกาล

ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวครับ
ทำมาประมาณสี่เดือนแล้วผลผลิตก็ได้เรื่อยครับ
วันก็ประมาณสามสี่ร้อยบาทต่อหนึ่งพันห้าร้อยก้อนนะครับ ถ้ามันเยอะก็ตากแห้งบ้าง
เอาไว้แปรรูปบ้างไปใส่ต้มไปใส่ยำ เกษตรกรท่านไหนสนใจอยากมาเรียนรู้การเพาะเห็ด
ไม่ว่าเห็ดนางฟ้าภูฐานหรือว่าเห็ดนางลมฮังกะลี่หรือเห็ดหูหนู
ก็มาเข้ามาเรียนรู้ที่ฟาร์มผมได้นะครับ อยู่ที่หมู่หกตำบลแม่กา
ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรผมได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด ครับผม
เจ้าของฟาร์มเห็ดก็ยังย้ำด้วยว่ารายได้จากการขายเห็ดสดนะครับ
โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่วันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ส่วนก้อนเห็ดราคาอยู่ที่ก้อนละ สิบ บาท
เมื่อรวมแล้วก็จะมีรายได้นับหมื่นบาทต่อเดือนซึ่งที่ผ่านมาก็มีลูกค้า
สั่งก้อนเห็ดเป็นจำนวนมากจนผลิตไม่ทันนะครับ ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่านอกจากนี้เนี่ยนะคะเอาเห็ดเนี่ยไปตากแห้งเนี่ยนะ
เก็บไว้ได้นานด้วยพี่ทิศเป้ ขายก็ได้ราคาดีกว่าเห็ดสดอีก ครับ
เฉลี่ยนะคุณผู้ชมโลนึงเนี่ยได้สามร้อยบาท
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะ
รู้สึกสนใจอยากที่จะไปเยี่ยมชมฟาร์มเห็ดเนี่ย
ไปได้เลย เราให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้ด้วย ครับ
เตรียมจดเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด ค่ะ
นี่แหละไปเรียนรู้ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีนะคะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเนาะ ไม่ธรรมดาฮะ
เก่งเรียนรู้จากยูทูป ใช่ฮะ